คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ข่าวช็อกโลกนะคะ
ที่อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนายชินโซอาเบะเนี่ยถูกลอบสังหาร
แม้ว่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้วแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
คือเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยว่าหละหลวมหรือไม่
ใช่ไหม พี่ปอ หลายคน ใช่ ค่ะเพราะเขาก็บอกว่าเอ๊ะตอนนัดแรกเนี่ยถูกยิงไปแล้วทำไมถึงยังไม่มีการเข้าไปคือเหมือนกับไปไปคุมตัว ทำไมถึงปล่อยให้เกิดแบบนี้ได้นะ คะ
ก่อเหตุหรือเข้าไปตะคุบให้ตัวทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีรายนี้หมอบลงหรือแต่อย่างใด
แน่นอนว่าตำรวจเมืองนาราถึงจะคุมตัวนายเทศยะยามากามิไปแล้วนะคะ
วัยสี่สิบเอ็ดปีออกจากสถานีตำรวจเมืองนาราแล้ว
หลังคุมตัวสอบนานถึงสองวันเลยค่ะ
ก็มีการเร่งสืบสวนเพื่อที่จะได้รู้ว่า

ตำรวจมีการไปค้นอพาร์ทเมนต์ของเขา
ไปเจอกับปืนประดิษฐ์อีกหลายกระบอกเลย

ตัวผู้ก่อเหตุนายยามากามิเขายอมรับสารภาพเลยนะ
ว่าเขาตั้งใจสังหารอดีตผู้นำจริงค่ะ
เนื่องจากเชื่อว่านายอาเบะนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มทางศาสนาแห่งหนึ่ง
ที่มารดาของเขาเองเนี่ยนะคะนำเงินไปบริจาค
จนครอบครัวล้มละลายนี่เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปทำการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องสงสัยอย่างละเอียดนะคะ
หลังจากมีการอ้างว่าตัวเขาเนี่ยเคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่นเนี่ย
นานถึงสามปีจนถึงปีสองพันห้า
โดยผู้ต้องสงสัยคนนี้ก็ไม่ได้เป็นรองศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพบำบัดอะไร
ตามที่มีข่าวเนี่ยเสนอออกไปในสังคมออนไลน์นะคะ
ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เกี่ยวกับผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไปตรวจสอบแล้วไม่ใช่ ไม่จริง อืม ใช่
ทีนี้ด้านตำรวจจังหวัดนาราเขาก็มีการแถลงความเสียใจต่อเหตุลอบสังหารอดีตผู้นำที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยอมรับว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยอดีตผู้นำญี่ปุ่นเนี่ยมีความบกพร่องค่ะ
โดยทางด้านของโทโมอากิโอนิชุกะนะคะ

โดยนับตั้งแต่ที่เขารับราชการตำรวจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ไม่เคยมีความสูญเสียและความเศร้าเสียใจที่ยิ่งใหญ่เท่าครั้งนี้มาก่อน
โดยตามปกติการรักษาความปลอดภัยระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งในญี่ปุ่น

ส่วนหนึ่งเนื่องจากญี่ปุ่นมีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำมาก
และมีกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่เข้มงวด
แต่เหตุสังหารอดีตผู้นำในครั้งนี้นำมาสู่คำถามที่ว่า
มาตรการรักษาความปลอดภัยนี้หละหลวมเกินไปหรือไม่
โดยความคืบหน้าเรื่องพิธีศพสื่อญี่ปุ่นก็มีการรายงานนะคะว่า
จะมีการจัดพิธีไว้อาลัยให้กับนายอาเบะในคืนวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ส่วนพิธีศพค่ะคาดว่าจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
ก็จะมีการเชิญเฉพาะคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดเท่านั้นค่ะ